ความเชื่อเช่นเดียวกันดิฉันจะไม่ยอมให้คุณผู้ชมพลาดอย่าง แน่นอนนะคะ อืม
ไปที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์เอาตัวเลขไปก่อนเลย
ที่ที่จะพาไปเนี่ยอยู่เหนือระดับน้ำทะเลเจ็ดร้อยเมตร
คุณผู้ชมสูงมากค่ะเขาปู่นะคะชาวบ้านก็ไปกันเยอะ
เมื่อวานนี้เห็นบอกว่าต้องเดินเท้าขึ้นไปนะคะสักประมาณสองกิโลครึ่ง
เดินเท้าขึ้นไปถึงจะเหนื่อยแต่ก็ยอมเพราะคุ้มค่ามาก
บรรยากาศดีมากด้วยนะคะ ระหว่างทางค่ะคุณผู้ชมพระอาจารย์ชูชาติ
เจ้าสำนักสงเขาปู่เนี่ยก็สำนึกรักธรรมชาติกันก่อนนะคะ
ให้ชาวบ้านช่วยกันปลูกป่าเพื่อส่งเสริมให้เกิดความรัก
วงแหนทรัพยากรธรรมชาติซึ่งตรงนี้เป็นแหล่งต้นน้ำ
ยังคงอุดมสมบูรณ์พอไปถึงยอดเขาเท่านั้นแหละค่ะ
ก็มีการเนี่ยเขาทำอะไรกันโปรยเมล็ดพันไม้กว่าหนึ่งพันเมล็ด
บางจุดที่เข้าถึงยากเข้าถึงไม่ได้ทำไงคุณ
นะคะอ่าให้ได้ไกลหน่อยนะคะ ใช่ อย่าโดนหัวคนแล้วกันเนอะ
อาจารย์ชูชาติก็นำประกอบพิธีในวันอาสานหบูชานะคะ
มีการเวียนเทียนรอบพระเจดีสีทองแบบนี้คุณเห็นไหม
สีทองเหลืองอร่ามแบบนี้นะครับ
เพราะได้มีการนำพระผงสมเด็จวัดปากน้ำ

จำนวนกว่าสองหมื่นองค์มาประดิษฐ์รอบเจดีแบบนี้นะคะ
เจดีมีความสูงวัดจากฐานถึงยอดแปดเมตรคุณ
เส้นผ่าศูนย์กลางห้าเมตร
ซึ่งชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ
เพราะตรงนี้ถือว่าเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจที่สำคัญชาวบ้านในพื้นที่
เขาเชื่อกันว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาปู่แห่งนี้
เพราะจะคอยปกปักรักษาผืนป่าแล้วก็เป็นร่มโพร่มใสให้กับชาวบ้านวังโป่ง
มาตั้งแต่โบราณการแต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
หลังจากที่ประกอบพิธีเวียนเทียนเสร็จสิ้นแล้วพระอาจารย์ชูชาติก็ประพรมน้ำมนต์
เพื่อเป็นสิริมงคลชาวบ้านค่ะเหลือไปเห็นในขันน้ำมนต
ที่พระอาจารย์ชูชาติเนี่ยเอามาประพรมให้คุณตาดีมาก นั่นน่ะ ตาดีมากตาดีได้ตาร้ายเสีย
เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายงวดหน้าว่ากันต้องบอกใช่ไหม
ไม่บอกเนี่ยโดนต่อว่าแน่เลยชาวบ้านบอกมาว่า

ค่ะขันน้ำมนต์หลวงพ่อเล็กมากเลยอะ อืม